ท่านผู้ชมครับที่อุทัยธานีนะครับมีเหตุสลดเกิดขึ้นนะครับ
มีต้นไม้ข้างทางเนี่ยล้มไปทับเสาไฟฟ้านะฮะ
แล้วมีพ่อแม่ลูกสี่ชีวิตขี่จักรยานยนต์ผ่านมาพอดี
สภาพก็เลยเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะเพราะว่าต้นไม้กับเสาไฟฟ้าเนี่ย
ล้มไปทับรถจักรยานยนต์พอดีนี่เป็นภาพที่พ่อกับแม่ แล้วก็พี่ด้วยนะฮะ
ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณเด็กชายวัยหกขวบคนหนึ่ง
จุดเกิดเหตุกลับบ้านนะครับหลังจากประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์
ถูกเสาไฟฟ้าส่องสว่างข้างทางล้มทับ แล้วก็มีต้นไม้ด้วย
นี่นะฮะตอนที่เดินทางกลับบ้านกันเมื่อวานนี้นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับที่ตำบลเขากวางทองอำเภอหนองฉาง
จังหวัดอุทัยธานีนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเย็น
นายนุกูลที่เป็นพ่อบอกว่าขี่จักรยานยนต์มานะครับกำลังพาภรรยาลูกสาว
แล้วก็ลูกชายอายุหกขวบกลับบ้านจักรยานยนต์คันนี้ครับหลังจากไปขายของที่ตลาดนัด
เมื่อเย็นวานนี้ขี่รถมาก็มีฝนตกมาพร่ำนะครับ
มาถึงจุดเกิดเหตุต้นไม้ขนาดใหญ่ข้างทางล้มลงมาแล้วก็ทับเสาไฟฟ้า
แล้วเสาไฟฟ้าก็หักโค้นมาทับจักรยานยนต์ที่ขี่มาพอดี
จนรถเนี่ยล้มลงลูกชายเนี่ยบาดเจ็บสาหัส
ส่วนตัวเองก็แขนขวาหักภรรยากับลูกสาวเนี่ยเจ็บเล็กน้อยนะครับ
ตอนนั้นมีพลเมืองดีขับรถยนต์ผ่านมาเขาก็เข้ามาช่วย
รีบพาลูกชายส่งโรงพยาบาลสุดท้ายไม่ทันนะฮะเสียชีวิตครับ
ส่วนตัวเองก็แขนหักต้องเข้าเฝือกครับ

บอกว่าเขาต้องใช้ค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล

เนื่องจากพรบรถจักรยานยนต์ขาดต่อพอดีนะครับ

เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย

แล้วมันมาล้มทับจักรยานยนต์ของเขาพอดี